สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ อืม
เพลงเข้าทีลีลาก็เข้าท่า
แบบนี้แหละครับทิศเป้ชอบชอบแหละครับคุณผู้ชม
วันนี้นะครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐ
จะพาไปออกกำลังกายเต้นกับเด็กครับผม
เต้นแบบนี้ยกแขนยกขา

ต้องไปดูเด็กเหล่านี้ดีกว่าว่าเต้นเด็ดขนาดไหน
เชิญชมได้เลยครับ
ในขณะที่เพื่อนยังขยับขาวนไปแบบงง
แต่หนูน้อยรายนี้อินเนอร์เป๊ะเวอร์เลยล่ะฮะ
ยอมใจให้เลยทั้งแขนทั้งขา
เดินหน้าถอยหลังยกแขน

สมาธิดีเยี่ยมเลยล่ะคุณน้อง

ฝึกไว้ฝึกไว้ขาหน้าขยับขาหลังทรงตัว
เอ้าลุยลุยหมาเด็กวันนี้ก็คือหมาใหญ่ในวันหน้า
ฝึกซ้อมฝึกซ้อมเพื่อความก้าวหน้าของชีวิต
ที่ประเทศไต้หวันมีการออกกำลังกายข้อแขนที่ไม่เหมือนใคร
นั่นคือการปั่นลูกคางยักษ์เชือกเชือกค่อยๆพันพันรอบๆลูกคาง
ค่อยยกค่อยยกแล้วก็ทิ้งลูกข่างลงไปแล้วก็หมุน
นับเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อโดยเฉพาะกล้ามเนื้อแขนได้เป็นอย่างดีเลยครับคุณผู้ชม
ทุ่งนาแดนนี้นั้นมีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไถแล้วเศร้า
เหลือแต่คันไถควายหายไป แก้ปัญหาโดยการใช้เจ้านี่ครับ ใช้มอเตอร์ไซค์แทน
จะปลูกอะไรก็ไม่ต้องห่วงขอให้มีน้ำมันควายเหล็กสองล้อพร้อมลุยทันทีอันนั้น
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ